มีคนร้ายบุกเข้าไปที่ศูนย์นวดแผนโบราณ
หรือข้าวของกระจุยกระจายเลยนะ

เพราะว่าไม่มีทรัพย์สินหายไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
แต่พบว่าข้าวต้มมัดถูกแกะกินไปสองห่อคุณ
โมย ข้าวต้มมัด หิวสงสัย ว่า คนร้ายน่าจะเป็นหัวขโมยหิวโซนะครับ ตำรวจสภแม่สอดจังหวัดตากเข้าตรวจสอบที่ศูนย์นวดแผนโบราณริมถนนสายเอเชียเขตเทศบาลนครแม่สอดหลังเกิดเหตุคนร้ายงัดประตูเข้าไปเมื่อคืนนี้นะครับ ค่ะ
นายบุญมายาวิจัยอายุ หกสิบ ปี แล้วก็เป็นพนักงานนวด
พาไปชี้ที่เกิดเหตุที่พบคนร้ายงัดสังกษีเข้ามาทางด้านหลัง
แล้วก็ทุบกระจกประตูเข้ามาภายใน
โดยสภาพภายในห้องโถงพบข้าวของถูกรื้อกระจุยกระจายนะครับ
แต่ว่าทรัพย์สินมีค่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ลมทีวีวิทยุแล้วก็ข้าวของอื่นที่สามารถจะนำไปขายเป็นเงินได้
กลับไม่สูญหายไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ
มีแค่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าหายไปหนึ่งหม้อ
แต่พบใบตองห่อข้าวต้มมัดสองห่อถูกแกะกินไปจนหมดถูกทิ้งไว้นะครับ
อกจากนี้ยังมีนมกล่องอีกหนึ่งกล่องที่ถูกกินไปหมดแล้วเช่นเดียวกัน
และจากการตรวจสอบร่องรอยอย่างละเอียดนะครับ
เพราะว่าคนร้ายได้เปิดฝาชีในห้องครัวด้วย
คาดว่าน่าจะเปิดมาดูว่ามีกับข้าวอะไรกินบ้างนะครับ
ซึ่งตำรวจได้เก็บรอยนิ้วมือแล้วก็หลักฐานต่าง
เพื่อติดตามหาตัวคนร้ายต่อไป
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชาวพม่าบุกเข้ามาเพื่อจะหาของกิน
มากกว่าประสงค์ที่จะขโมยทรัพย์สินนะครับ
ทั้งนี้ศูนย์นวดแห่งนี้เคยถูกคนร้ายเข้ามาขโมยของแล้วครั้งหนึ่ง
และก็เนื่องจากที่ร้านไม่มีคนเฝ้า
จึงทำให้คนร้ายน่าจะย่ามใจแล้วครับ
ก็เข้ามาแล้วก็มาหาของกินนั่งกินอาหารจนอิ่ม